อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะคะเป็นเรื่องของการบุกไปปิดล้อมจับบ่อนการพนันที่จังหวัดมหาสารคามเป็นการทำหน้าที่ร่วมกันระหว่างทหารและฝ่ายปกครองของจังหวัดนะคะไปทลายบ่อนพนันได้ผู้ต้องหาเกี่ยวกับคดีเนี้ยสิบสี่รายด้วยกันเพราะว่ามีการร้องเรียนจากชาวบ้านเขาไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมนะคะโดยบอกกับทางด้านของเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปด้วยบอกว่าเจ้าของบ่อนเนี่ยบอกว่าไม่กลัวหรอกเคลียร์กับเจ้าหน้าที่มาแล้วไปแจ้งเลย
แบบนี้อะไปแจ้งก็โดนสิคะเจ้าหน้าที่เข้าไปเลยนะคะเป็นทหารกองทหารกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยมหาสารคามร่วมกับชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดและฝ่ายความมั่นคงของอำเภอบรบือบุกไปจับกุมนักพนันลักลอบเปิดบ่อนเล่นไพ่ผสมสิบอยู่ในบ้านหลังหนึ่งชุมชนคุ้มสนามตำบล
บรบือ หลังจากที่ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านนะคะบอกมีการลักลอบเปิดบ่อนพนันโดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย แล้วก็สร้างความเดือดร้อน ซึ่งกลุ่มนักพนันอ้างว่าเคลียร์กับเจ้าหน้าที่ไว้แล้ว ไม่มีใครกล้ามาจับหรอก
และบ่อนดังกล่าวมีชายชะกันมาคุ้มครองและดูต้นทางให้อีกด้วย
เจ้าหน้าที่ไปถึงนะคะนักพนันกว่ายี่สิบคน
เห็นเจ้าหน้าที่ก็วิ่งกระหลบหนีไปคนละทิศคนละทางนะ
แต่บางรายเขาวิ่งไม่ทันเขาก็มีวิธีตบตาตำรวจ

ลงค่ะองค์นักแสดงลงทันทีเลย
หลับบอกหลับสนิทมากไม่ได้มาทำอะไรบอกมาหลับเฉยนะเป็นบ้านเพื่อน
รายเมื่อสักครู่จะเห็นทำทีนวดแผนโบราณให้กันก็มี

ปวดเมื่อยขึ้นมาทันที แล้วตอนเล่นไม่เมื่อยเหรออ่า ค่ะ
โดยสามารถจับกลุ่มนักพนันได้ทั้งหมด สิบสี่ คน
พร้อมยึดของกลางเป็นอุปกรณ์การเล่นพนันนะคะ

อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอบรบือ
และสถานีตำรวจ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะ